คือเรื่องของยายแคล้วยายแคล้วอายุแปดสิบห้ามีเงินเก็บในบัญชีห้าแสนห้า
ยายเหลือสี่สิบหกบาทตามความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยละกัน
เพื่อนบ้านที่ชื่อลีที่ว่าเนี่ยเอ๊ะติดคุกไป สี่สิบห้า วัน แล้วตอนนี้ก็ปล่อยตัวออกมา
เอาใช้ชีวิตตามปกติซึ่งพฤติการของเพื่อนบ้านเนี่ยนะ
ที่ชื่อลีเนี่ยเข้ามาตีสนิทยายแคล้วแล้วก็ขอยืมตังค์ยายแคล้ว
ทำทีจะพาไปเบิกเงินที่ธนาคารแล้วพอไปถึงที่ธนาคาร
กลายเป็นว่าเปลี่ยนบัญชีธนาคารของยายใหม่ธนาคารเดิมแหละแต่คนละสาขา
ตั้งแต่กรกฎาปีที่แล้วกดมาสองร้อยแปดสิบสี่ครั้ง
แล้วพอมารู้ตัวอีกทีนึงหลานยายน่ะจะพาไปเบิกตังค์
แล้วจะขอยืมตังค์ยายเหมือนกันจะพาไป
แล้วพอไปถึงที่ธนาคารธนาคารบอกว่าโอ๊ยเงินเก็บ ห้าแสนห้า
ที่ยายขายที่ดินมาได้ยี่สิบไร่เนี่ยตอนนี้เหลืออยู่สี่สิบหกบาท

เมื่อวานนี้นักข่าวก็คุยกับคุณยายแคล้วนะ

เงินเหลืออยู่สี่สิบหกบาท
จริงบัญชีนี้ยายมีเงินอยู่เจ็ดแสนสอง
เป็นเงินที่ขายที่ได้เหมือนกันนะ
แล้วก็นี่แหละเพื่อนบ้านที่ชื่อลีนั่นแหละ
แอบถอนเอาไปตั้งแต่ตุลาหกสี่จนถึงกรกฎาหกหก
พอรู้ตัวนะไปถามลีลีก็ไม่ยอมรับ
พอไปแจ้งความปั๊บตำรวจจับลีไปสี่สิบห้าวัน
แล้วก็ปล่อยตัวออกมาแล้วก็จะมาขู่ฆ่ายายถึงที่บ้านเลย
ร้านเขานะมันไปกดทุกวัน

ขายที่พอไปเช็คแบงค์คือตังค์หมดแล้ว
ตกศูนย์แล้วบอกว่าเอาฝังดินไว้
อ้าวมึงเอากูไปหมดที่อย่างนั้นน่ะ
แล้วก็ยายก็แจ้งว่ามันจะพยายามจะฆ่ายาย
มันบอกห่วงลูกอ้าวกูห่วงลูกกู
กูไม่ได้ออกแต่กูก็ห่วงลูกกู
มึงก็ตายเป็นมึงเข้ามากูก็ฆ่าเหมือนกันแล้ววะ
อันนี้คือใครพูดเลย
นี่ไม่ใช่แค่ยายแคล้วคนเดียวที่โดนนะ
มีชาวบ้านอีกคนนึงฉันก็โดนจ้ะ
ฉันเคยโดนลีน่ะหลอกเหมือนกัน
ลีนะชอบเอาพระเครื่องมาปล่อยขายให้กับชาวบ้าน
แล้วชาวบ้านก็หลงเชื่อซื้อเช่าต่อไปหลายรายแล้ว
มารู้ทีหลังว่าพระที่ให้เช่าเป็นพระปลอม
ส่วนลีเนี่ยเคยมาเรียรัยตังค์จากชาวบ้านบอกว่า
เดี๋ยวจะเอาไปลงทุนนะพอได้ตังค์ปันผลมาเมื่อไหร่

นี่ชาวบ้านคนที่เขาให้สัมภาษณ์เราน่ะ

แต่ไม่มีใครได้เงินคืนสักบาทเดียว พี่เป็นคนลงทุนกับเขาไปด้วย ห้าหมื่น อืม ตอนนั้นคือเขามาชักชวนลงทุนหรือยังไงอะครับ ผลปรากฏว่าเป็นยังไง ก็ประมาณนั้นแหละ ก็คนไหนที่คนไหนที่ได้ก็คือได้เขาก็ไปปลูกบ้านสร้างบ้าน มีคนได้จริงๆใหม่ๆมีคนได้แต่พอตอนหลังมาถ้าไม่เออมันก็เริ่มแบบเริ่มมีชื่อเสียงก็มีคนได้จริงๆด้วย
ไม่ดีอะบางคนเขาก็โดนโดนโกง โดนหลอกโดนโกงกันไปคนละเท่าไหร่ก็ว่ากันไปรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีเลย
ทำไมต้องมาหากินกับคนแก่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม

คุณไม่กลัวบาปกลัวกรรมบ้างเหรอใช่ไหม
นี่ให้ฟังสองเคสนะที่เป็นเหยื่อของคนที่ชื่อลีนะ

ยายแคล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าเจ็ดแสนสองแล้วเหลือสี่สิบหกบาท

แล้วยังมีอีกบัญชีนึงนะของยายแคล้วที่บอกว่าไปขายที่ยี่สิบไร่มาได้ห้าล้าน
เงินเก็บของยายอีกห้าแสนรวมเป็นห้าล้านห้าในบัญชีนั้น

คุณผู้ชมของยายแคล้วนี่ทั้งสองบัญชีนะคะ
ทีนี้พอฟังฝั่งผู้เสียหายไปแล้วตัดมาที่ลีหน่อย
ลีที่บอกว่าเป็นเพื่อนบ้านนักข่าวก็ตามไปหาถึงที่บ้านนะ
ญาติบอกว่าอ๋อลีเหรอเขาก็ปกติดีนี่นะ
ซึ่งเจ้าตัวเองก็ยืนยันความบริสุทธิ์ด้วย
หลังจากนั้นเนี่ยเราได้ต่อสายคุยกับเพื่อนบ้านที่ชื่อลี
เขาก็ยืนยันว่าตัวเขาไม่ได้ผิด
ไม่ได้เอาตังค์ของยายแคล้วไปตามที่ยายแคล้วบอก
แต่ก็ยอมรับฉันน่ะสนิทกับยายแคล้ว
ก็ไปช่วยดูแลยายตอนยายไม่สบายไง

ที่กดยายสั่งให้ไปกด
ดมาก็คืนให้ยายหมดแหละไม่เคยเอามาใช้ส่วนตัวหรอก
เอ๊ะแล้วข่าวที่บอกว่ามาข่มขู่ขู่จะฆ่ายาย
เฮ้ยไม่เคยไม่เคยคมครู
ตอนนี้พร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม

และตอนนี้เรื่องคดีตำรวจว่ายังไง
ผู้กำกับสพพระพุทธบาทบอกว่า
ทั้งสองฝ่ายพูดไม่ตรงกันคุณผู้ชม
คือฝั่งนางสาวลีเนี่ยที่ถูกกล่าวหาก็พูดอีกอย่างหนึ่ง
ไม่เคยทำไม่เคยเอาตังค์ไปใช้ไม่เคยขู่ฆ่า

ดังนั้นเนี่ยพนักงานสอบสวนตอนนี้เนี่ยนะคะยึดรถของนางสาวลีเอาไว้ก่อน

เพื่อนบ้านที่ชื่อลีเนี่ยนะฐานลักทรัพย์ของผู้อื่นในเวลากลางคืน
แล้วก็ข้อหาใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบ
คดีนี้ยังไม่สิ้นสุดนะยังอยู่ในชั้นอายการ
ยืนยันยังไงก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ทั้งฝั่งยายแคล้วแล้วก็ฝั่งลีด้วยนะคะ